การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสามารถเปิดบริการเดินรถไฟฟ้าสายสีแดง
บางซื่อถึงรังสิตได้ แม้ว่าณขณะนี้อาจจะต้องมีการขยับขยายเวลา
ในการก่อสร้างออกไปอีกเกือบ สามร้อย วันก็ตาม
นายวุฒิชาติกรยานมิตรผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟทลงพื้นที่ตรวจดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดง
ช่วงบางซื่อรังสิตบริเวณสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุง
ระบุว่าพอใจกับความคืบหน้าการก่อสร้างครับ
ส่วนใหญ่เป็นไปตามแผนที่กำหนด เหลือเพียงการประสานงานของหน่วยงานเท่านั้น
จากการประชุมร่วมกับผู้รับจ้างสัญญาผู้ประกอบการขอขยายช่วงเวลาก่อสร้าง
โดยผู้รับจ้างสัญญาช่วงที่ หนึ่ง ที่รับผิดชอบเรื่องงานก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุง
ขอขยายเวลาประมาณ สามร้อย วัน
ส่วนผู้รับจ้างสัญญาช่วงที่ สอง ที่รับผิดชอบงานโครงสร้างโยธาและสถานี

โดยรฟทจะประชุมและปรับแผนให้สามารถเดินรถได้ทันในเดือนมิถุนายนปี

ก็แล้วแต่ก็ไม่เกินในเรื่องของสัญญา
ของ ซี สาม เราเลยยึดตัวสัญญา ซี สาม เนี่ยเป็นหลัก
แต่ว่าการปรับในเรื่องการทำงานเนี่ยแทนที่ว่าหนึ่งกับสอง
ต้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งมอบให้ทีสามไปดำเนินการ

มาปรับแผน ทีหนึ่ง ทีสองตัวไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ส่งมอบเลย ที่สาม
ก็เริ่มทยอยดำเนินการได้เลย ส่วนความคืบ

จุดเชื่อมต่อและรองรับการให้บริการของทั้งรถไฟ
ฟ้าและรถไฟฟ้าชานเมืองความคืบหน้าตอนนี้
ประมาณร้อยละห้าสิบแล้วนะครับ ส่วนประเด็นที่การ
ไฟแห่งประเทศไทยจะขอเป็นผู้บริหารจัดการเดินรถ

ที่ประชุมคณะกรรมการกำกับนโยบายด้านรัฐวิสาหกิจ
หรือว่ากนร ได้ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยทำข้อมูลรายละเอียด

รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจเพื่อพิจารณาก่อนนะครับ